คุณผู้ชมมาต่อกันที่สาวเปรี้ยวทัศนียากันบ้างดีกว่า
โอ้โหตั้งแต่มีผลงานของเธอออกมาค่อนข้างที่จะปังนะ
ล่าสุดนะคะมีงานละครติดต่อเข้ามาเยอะแยะมากมาย
ตัวเธอเองเนี่ยไม่มีเวลาที่จะไปโฟกัสเรื่องของความรักกันเลยทีเดียวนะคะ
โอ้โหกลายเป็นสาวฮอตขึ้นหิ้งไปแล้วนะคะ
สำหรับสาวเปรี้ยวทัศนียานะจ๊ะตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าชีโสด
แต่ก็ยอมรับนะคะว่ามีคนนอกวงการเข้ามาคุยกันบ้าง
แต่เจ้าตัวเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจร้อยเปอร์เซ็นต์
จากอยากจะให้เวลากับงานละครมากกว่าคือตอนนี้

ก่อนจะยืนยันนะคะว่าขอใช้สถานะหัวใจตอนนี้ว่าโสดค่ะ เฉยๆมากเลยอะค่ะ คือหนูยังยังไม่ได้มีแฟนยังไม่ได้อะไรใคร แต่ว่าก็ถามว่ามีคนที่เข้าไหมมันก็มี แต่ว่าช่วงนี้อย่างที่บอกว่าหนูถ่ายละครหนักมาก ตอนนี้ก็เป็นคนนอกนะคะ
ถามว่าเปิดใจไหมก็เปิดใจแต่ว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูเหนื่อยอะ หนูอยากพักใช่อยากแบบว่าทำงานให้ให้เต็มที่ อายุยังน้อยค่ะ โฟกัสเรื่องงานไปก่อนนะคะ ค่ะ
เรื่องรักเดี๋ยวก็มารอไปก่อนตอนนี้ทำงานให้เต็มที่ดีกว่า